บรรดารายเดอร์ต่างเขาบอกว่างานคุณก็ไม่ยากนี่

แต่ผู้ชายคนนี้บอกว่าคิดใหม่ครับ
อะไร ยังไงอะ งานผมยาก
มีลูกค้าสั่งพวงมาลัยแล้วให้เดินขึ้นบันได
ไปส่ง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น

ถามว่าเขารับไหมเขารับ
ความลำบากเขาเป็นยังไงไปดูค่ะ
ค่าส่งนอกอีกร้อยหนึ่งเนาะ สงสารเขาก็ตายเขาไว้ค่าพวงมาลัยเขาลง ตายแล้วสั่ง เขาถุงเลยเนาะ ไม่ไหวแล้วถ้ามีกำลังอย่างนี้ กิโลหนึ่งนะครับผมอีกกิโลหนึ่ง ขึ้นขึ้นลงขึ้น
โอ้โห งานผมยากไหมครับ นี่
นอกจากจะมาด้วยกายแล้วใจต้องถึงนะ

ทำไมให้เขาขึ้นไปส่งตั้งสูงขนาดนี้

โอ้เอ้าหนุ่มรายเดอร์คนนี้ถือว่าแข็งแกร่งนะ
หน้าขาคุณยังอยู่ไหมคะพี่รายเดอร์ค่ะ

คลิปนี้มีคนถ่ายเอาไว้แล้วลงในติ๊กต๊อกค่ะข้อความ
เรื่องจริงปะเนี่ยเรื่องจริงบอกก่อนนะคะ
เรื่องจริงมีคนสั่งพวงมาลัยให้พี่รายเดอร์
เดินขึ้นบันไดที่เขาวงพระจันทร์ลบบุรี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น

ส่งกำลังใจรัวเลยให้พี่รายเดอร์ค่ะ

การบริการให้เต็มร้อยเลย

ให้สามดอไปเลย ได้ลูกค้า ได้บุญ ได้ออกกำลังกาย ดอแรก ดอที่สอง ดอที่สาม
ดีใจที่ลงดอที่สี่ได้

นะคะสุดท้ายอยากเห็นหน้าคนสั่งจังเลย
หลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาบอกแบบนี้นะคะ ค่ะ

ก็ยังโพสต์อีกหนึ่งคลิปบอกว่า
ลำพังตัวเราเองพยุงร่างขึ้นไปแทบไม่ไหว
ใจจริงแล้วก็ไปเจออีกหนึ่งคน

เขาขนของขึ้นไปลักษณะลูกหาบอะค่ะ
รับจ้างขนของขึ้นไปแบบนี้
ที่ลักษณะเหมือนที่ภูกระดึงเหมือนกันนะคะ
ที่เขาวงพระจันทร์ก็จะเห็นลักษณะคนลักษณะแบบนี้นะคะ

แต่พี่รายเดอร์เนี่ยพี่ยังดีอยู่ไหมคะ
แล้วถ้าเขาจ้างพี่อีกพี่จะไปอีกไหมคะ
คือถ้าพวงมาลัยสามร้อยน่าจะต้องให้สักหกร้อยอะ